ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องพูดคุยกับคนที่เขารู้จริงรู้ลึกในวงการฟุตบอลเวียดนาม
คือรู้จักนักเตะเวียดนามเยอะมากเห็นพัฒนาการของนักเตะเวียดนามมาโดยตลอด
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับคุณไตรสิทธิ์ทองแดงนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อนุญาตเรียกคุณแจ๊กกี้แล้วกันเนาะเป็นกันเองพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
คุณคีเรื่องของ พัฒนาการของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยในมุมมองของพี่แจ๊กกี้มองว่ายังไงฮะ
คือความคิดผมอะครับคืออย่างนี้ทีมชาติเวียดนามชุดนี้นะครับ เขาเขาเล่นกันมานานนะครับ
เขาอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่สมัยที่เอ่อ แทบค่อนขึ้นทีมสมัยตั้งแต่พี่โก้กับดุสิตไปเป็นผู้เล่นให้ทีมของอัญญาลายนะครับ
เขาก็อยู่รวมกันมานาน ทีนี้เนี่ย ทีมชาติชุดนี้เนี่ยกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยเขาล่าสุดเนี่ย
กว่าครึ่งข้อนทีมเนี่ยเขายังไปแพ้เราที่สี่เกมล่าสุดที่ที่โย่งเป็นโค้ชอะนะฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ครับ เขายัง ยังแพ้เราอยู่นะฮะสามศูนย์ทีนี้ เนี่ยพอหลังจากแมตช์แมตช์แมตช์ตรงนี้หมดซีเกมเนี่ยอืม
เขาก็ปลดโค้ชของหูทั้งหูทั้งคือโค้ชเวียดนามเนี่ยเขาก็ออกไป
ก็ได้ปาร์คเฮอจังปาร์คฮังซังเข้าเข้าปาร์คฮังเซลเข้ามาเข้ามาทำนะฮะพอปาร์คเข้ามาทำเนี่ยมาปรับมาปรับระบบมาปรับระบบใหม่
ที่ให้ให้เล่นตามระบบของเขาแล้วก็มาเสริมฟิตเนสขึ้น
จะเห็นได้ว่าทีมชาติเวียดนามชุดนี้มีฟิตเน็ตที่ดีมากนะฮะ
Physical ดีมากก็คือเล่น ร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยไม่มีหมดนะครับ
เขาเล่นกับจอแดน๑๒๐นาทีเนี่ยเขาบี้จอแดนด้วยซ้ำนะฮะ
ไม่มีหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเด่นเด่นจุดเด่นของเวียดนามชุดนี้
ที่พัฒนาขึ้นมามากเลยคือเรื่อง physical คือเรื่องฟิตเนสนะฮะเขา
เขาดีมากเลยส่วนนักบอลเนี่ยความโดดเด่นของนักบอลเนี่ย
เราแทบจะไม่เห็นใครเด่นกว่าใครนะฮะเขาเล่นกันเป็นระบบหมดเลยนะฮะ
คือโค้ชเนี่ยเขาไม่สนซุปเปอร์สตาร์เลยชุดนี้นะครับ
เขาก็ไม่เอามาติดชุดนี้นะฮะเขาก็ตัดออก ไปนะครับ ค่ะอืม
เขาก็ตัดออกไม่เอาไปเช่นครับเพราะว่าเขาขอเป็นพลังหนุ่ม
เขาเน้น เน้นเรื่องเรื่องเรื่อง ฟิตเนสพละกำลังครับผมอืม พละกำลังอืม
จากเรื่องของพละกำลังแล้วสไตล์การเล่นของเวียดนาม
ก่อนที่ปาร์คฮังซอจะเข้ามากับณตอนนี้มันแตกต่างกันมากไหมคะ
ต่างกันมากครับอ่าตอนที่ปาร์คยังไม่เข้ามาสมัยเวียดนามทำเนี่ย
เขาจะเล่นตามใจของตัวนักบอลของเขาเองนะฮะ
ก็คือตามสไตล์ของนักบอลเขาเล่นยังไงเขาก็จะเล่นอย่างนั้นนะครับ
แต่พอปาร์คพอปาร์คเขาเข้ามาปักเนี่ยเขาต้องเอาระบบใส่เข้าไป
คือนักบอลต้องเล่นตามระบบที่วางไว้
ก็คือจะเห็นได้ว่านักบอลเนี่ยตัวสำรองที่ลงไปเนี่ยทดแทนเนี่ย
คือเขาสามารถลงไปทดแทนกันได้ทุกคนที่โดยที่ตัวสำรองลงไป
ไม่ทำให้ระบบทีมเสียเลยนะฮะเวียดนามชุดนี้ที่ลงไป

มุมมองของพี่แจ๊กกี้เห็นผลงานของเวียดนามประจักษ์ชัดแบบนี้แล้ว
มองว่านี่แหละคือเขาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน
เราก็ต้องยอมรับเขานะครับว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
เราจะไปเถียงเขาค่อนข้างจะเดี๋ยวเราจะแหกข้อกันนิดนึง
เอาเป็นว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็คือเบอร์
เพราะว่าผมเนี่ยตอนที่แมทที่เขาชนะจอแดนเนี่ย
ผมไม่กล้าเข้าไปอ่านคอมเมนต์เลยเพราะว่าเขาเข้าเขาเข้าไปในรอบแปดทีมเนี่ย
ผมรู้แล้วว่าถ้าไปอ่านเนี่ยเราก็เจ็บเจ็บ
เพราะเราคนไทยเราเราค่อนข้าง อินอินอินกับบอลไทยอะนะฮะ ครับ ค่ะ
แล้วเราก็มานั่งลุ้นต่อไทยพอไทยตกรอบเนี่ยเรา
ผมยิ่งไม่กล้าไม่กล้าเข้าไปอ่านเลยเพราะว่าเราจะโดนอะไรต่อหลังจากนี้แน่นอนนะฮะ เขาก็ครับ
แล้วมันก็มีจริงครับผม ถามอย่างนี้ดีกว่าคือเราเนี่ยแค่เปรียบเทียบผลงาน
แต่เราไม่เคยเจอกันแบบตัวต่อตัวนะตอนนี้
ในมุมมองของพี่แจ๊กกี้พี่แจ๊กกี้คิดว่าถ้าเรามาเจอกันตอนเนี้ย
เอาชุดใหญ่มาเจอกันชุดใหญ่มาเจอกันเลย เราจะสู้เขาได้ไหมคะ
ผมว่านะว่ากันว่ากันตามตรงชุดใหญ่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย
สถิติชุดใหญ่ล่าสุดเนี่ยเราข่มเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมก็ยังเชื่อลึกว่าถ้าเราทำทีมดีเตรียมทีมดีเหมือนเขาที่เขาเตรียมเนี่ย
ผมว่าเวียดนามเวียดนามเจอเราเขาก็ไม่ไม่ไม่เล่นง่ายเหมือนที่ที่เขาเล่นกับทีมอื่น
ผมบอกได้เลยว่าเวียดนามเจอทีมอื่นเนี่ยเก่งทุกทีมครับ
แต่พอเจอทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเขาเขาเขาเล่นแปลกๆไปก็ก็ก็อันนี้ก็ต้องต้องคอยดูนะฮะเล่นกันเจอกันทีไหน
เขาก็มีปัญหาทุกทีกับทีมชาติชุดใหญ่ อืมใช่ใช่ใช่

ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่แจ๊กกี้ด้วยนะครับที่เข้ามาพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วก็ให้ความเห็นเรื่องของวงการฟุตบอลเวียดนามครับ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมว่าก็ได้เห็นภาพรวมของผลงานของทีมชาติเวียดนามรวมไปถึงบทที่วิเคราะห์ออกมาจากผู้ที่รู้ลึกถึงวงการฟุตบอลเวียดนามอย่างแท้จริง
ตอนนี้หลายคนรอแหละอยากให้มาเจอกันจริงไปแบบฉะกันสักทีหนึ่งจะได้รู้ว่าถ้าแพ้คราวนี้ก็
ก็มีข่าวมีข่าวใช่ไหมกับการแข่งขันฟุตบอลคิงส์ครับ

มีโอกาสที่จะดึงเวียดนามมาแข่งขันด้วย
เดี๋ยวต้องดูว่าจะยืนยันคอนเฟิร์มกันแบบไหนนะครับ